คืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
เจยุเจ้าของเขียงเนื้อถูกคนร้ายบุกเข้าไปแล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าที่ศีรษะ
อาการยังสาหัสอยู่เลยนะคะ
แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์เป็นพยานคนสำคัญเป็นหลานชาย อายุแค่สี่ขวบ ครับ
แต่ว่าหลานบอกว่าคนร้ายเนี่ยพอหลังก่อเหตุเสร็จทำท่าเหมือนยิงปืนเล่นใส่หน้าปิ้วอย่างเงี้ย
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุยกับหลานชายวัยสี่ขวบก็มีสหวิชาชีพมีเจ้าหน้าที่มาคุยกับเด็กเนี่ยนะคะ
คือให้เด็กชี้ภาพ ว่าเด็กจำได้ไหมว่าหน้าตาเป็นยังไงคนก่อเหตุคือ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นคนรู้จักอาจจะเป็นญาติคนใกล้ชิดนี่แหละก่อเหตุ
คาดว่าเป็นลักษณะของการชิงทรัพย์เพราะว่ามีทรัพย์สินหายไปเป็นแบบหลายแสนอะ ทีเนี้ยหลานชายวัยสี่ขวบเขาชี้ภาพ ครับ
ว่าคนที่ก่อเหตุเป็นน้องชายของสามีเจยุ แต่ว่าทางครอบครัวของน้องชายสามีเจยุบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยนะ
ภรรยาบอกยังอยู่ด้วยกันไม่น่าจะไปก่อเหตุได้เนี่ยค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงเจยุนะคะ
นางยุภาพรบูราณรัฐเจ้าของเขียงเนื้อกระสุนเข้าหัวอาการสาหัสยังไม่รู้สึกตัวเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลยนะคะอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเช้ามืดสิบห้าธันวาคม
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการชิงทรัพย์เพราะว่าทรัพย์สินของเจยุเนี่ยทั้งทองรูปพรรณน้ำหนักรวมสี่สิบห้าบาทเงินสดกว่า สี่แสนบาทหายไป
ตำรวจนำหมายจับศาลจังหวัดพลไปจับกลุ่มนายวุฒิชัยบุราณรัตน์น้องชายของสามีเจยุค่ะ
เพราะว่าหลานชายวัยสี่ขวบที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นพยานคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ชี้ภาพถ่ายยืนยันว่านายวุฒิชัยนี่แหละเป็นคนลงมือยิง
แต่ในเหตุการณ์นี้มีผู้ชายอีกคนที่ร่วมก่อเหตุด้วยนะคะ แต่ผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยเขาใช้ผ้าพันหน้า แล้วก็ร่วมก่อเหตุด้วย ครับ อืม
ตำรวจบอกว่าอีกคนนึงอยู่ระหว่างการติดตามตัว ล่าสุดเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
รวมถึงรถต้องสงสัยที่ใช้ก่อเหตุและพยานทั้งหมดที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุก็คือมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดของเทศบาลชนบทซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญนะที่จะบอกว่าใครเป็นคนร่วมก่อเหตุบ้างคือตอนนี้ ทางตำรวจเขาบอกว่าต้องตรวจสอบสามีของเจยุด้วยนะ
นายวรวุฒิบุราณรัตน์เนี่ยค่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ไหมดังนั้นกล้องวงจรปิดจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะบอกว่านายวรวุฒิสามีของเจยุเนี่ยอยู่ไหน อยู่ที่บ้านหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่ไหน
เพราะกล้องวงจรปิดสามารถเก็บภาพเส้นทางจากบ้านของนายวรวุฒิผ่านเทศบาลตำบลชนบทแล้วก็ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุระยะทางห่างกันประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรค่ะ
ก็คือจะตรวจสอบตามเส้นทางเหล่านี้ ว่ามีความเชื่อมโยงกันไหมตัวสามีของเจยุอยู่ที่ไหนในจังหวะที่เกิดเหตุ
รวมถึงต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์จากตำรวจพิสูจน์หลักฐานด้วยนะคะหลังมีการเร่งรัดผลตรวจในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะนำมาเป็นหลักฐานในการเอาผิดคนที่ร่วมก่อเหตุว่าคนที่ร่วมก่อเหตุคือใช่สามีของเจยุหรือเปล่า อืม
แต่ว่าภรรยาของนายวุฒิชัย น้องชายของสามีเจยุเนี่ยค่ะ ยืนยันว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย นายวุฒิชัยยังหลับอยู่ในบ้านนะ นายวุฒิชัยออกจากบ้านไปทำงานตามปกติช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า แล้วก็มีพยานหลายคนยืนยันว่าเจอนายวุฒิชัยครับ ไปทำงานเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ยยังไปทำงานอยู่เลยดังนั้น

ทีนี้ทางตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านไผ่ก็ต้องนำตัวนายวุฒิชัย
ซึ่งเป็นน้องชายของสามีเจยุเนี่ยนะคะมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพราะว่าพยานคนสำคัญคือหลานชายวัยสี่ขวบชี้ภาพ

แต่ว่าตัวสามีของเจยุอะค่ะนายวรวุฒิเบื้องต้นยังคงปฏิเสธอยู่นะคะ
ยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ดังนั้นตำรวจก็จะต้องนำตัวนายวุฒิชัยไปขออำนาจศาลจังหวัดพล
เพื่อควบคุมฝากขังผลัดที่หนึ่งแล้วก็มีการสอบสวนเพิ่มเติม